มีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์เตือนบอกว่าระวังนะ
ไปเที่ยวงานที่จังหวัดเขาจัด
เพื่อจะชิงรางวัลแต่ปรากฏว่านี่เลย ฉันขอเตือนภัยค่ะ
เพราะว่างานที่อบจปฐุมธานีจัดเมื่อคืนนี้
เรื่องราวก็เป็นอย่างที่โพสต์เนี่ย
เราและแฟนเราได้ไปเที่ยวงานที่อบจปฐุมธานี
เล่นเกมยิงหนังสติ๊กนะครับ
ซึ่งข้างหน้าจะเห็นว่ามีวางอยู่หกถ้วย

ก่อนเล่นยังไม่ได้ถามเรื่องของราคา
เพราะว่าคิดว่ามันคงไม่แพงนักหรอกคุณ
ยิงหนังกะติ๊กกันแบบนี้นะคงไม่แพงเท่าไหร่นักนะครับ
พอเล่นเสร็จเดินออกมาเจ้าของร้านเรียกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เรียกน้องน้องมาเอารางวัลก่อน
แฟนเราก็นึกว่าจะได้อะไร
เจ้าของร้านบอกว่าทั้งหมดหกร้อยบาท

คือนึกว่าจะให้มารับรางวัล
แต่ปรากฏจะเรียกเก็บตังค์หกร้อยบาท
เราเองก็เลยถามไปบอกว่าตั้งหกร้อยบาทเลยเหรอ

นู่นอยู่ข้างหลังร้าน ค่ะ
ผู้หญิงคนที่โพสต์บอกว่าป้ายมันเล็กนิดเดียว

คือถ้าไม่สังเกตดีนะจะไม่เห็น
ถ้าไม่ได้สนใจไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้

เธอบอกว่าคือกูแทบไม่อยากซื้ออะไรแล้ว
ในที่จัดงานแห่งนั้นไม่อยากจะเดินไปร้านอื่นแล้ว
เดินไปร้านอื่นไปเยี่ยมชมงานก็เดินแบบเซ็ง
ใครไปเที่ยวก็ระวังกันด้วยนะครับ
คนที่ชอบเล่นอะไรแบบนี้อยากให้มีคนเข้าตรวจสอบหน่อยค่ะ
แพงเกินรับไม่ได้เข้าข่ายต้มตุ๋น
เตือนภัยค่ะภัยที่คุณคาดไม่ถึงนะครับ
แล้วก็โพสต์ไว้เรื่องราวแบบนี้เลยนะครับ
ทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้นะคุณ

เราก็ไปสอบถามผู้โพสต์
ผู้โพสต์ก็เล่าให้ฟังเหมือนที่โพสต์ในโลกโซเชียลเลยนะ
แต่ว่าฟังเพิ่มเติมจากปากของผู้โพสต์เลยนะครับ
เขาคิดลูกละยี่สิบ อืมเท่ากับ ลูกละยี่สิบเท่ากับลูกละยี่สิบ ถ้วยละร้อย

ละร้อยใช่ไหม แล้วเขาก็จะวางอย่างนั้นเป็นเซตเป็นเซตเลยหกถ้วยหกถ้วยอย่างนั้น แล้วเขาก็ยื่นพอมีใครมาเขาก็ยื่นหนังส อืม งี้
ติ๊กให้ให้เลยนะประมาณว่าไม่ได้บอกว่าราคาเท่าไหร่หรือว่าเก็บตังค์ก่อนอะไรเขายังไม่ได้เก็บตังค์มีปลาโป่งค่ะแต่ว่ามันก็ราคา
กตินะ ก็เหมือนที่เราเคยเล่นนะแต่ว่าอันเนี้ยมันแพงเกินนะแบบเออถ้ายี่สิบสามสิบเนี้ยก็พอรับได้อะ แต่เนี้ย ตั้งหกร้อยอะอืม อืม

ถ้วยหนึ่งมีลูกกระสุนห้าลูกนะฮะ
แฟนเธอยิงไปทั้งหมดเลยยิงไปทั้งหมดเลยหกถ้วย
รวมทั้งสิ้นเนี่ยคือ สามสิบ ลูก หกร้อยเหรอ
เข้าใจไหมสามสิบลูกกระสุนนะครับ
แล้วเขาบอกว่าถ้วยละยี่สิบแต่อันนี้คนที่เป็นเจ้าของร้านเขาคิดเป็นกระสุนละ
กระสุนหนึ่งยี่สิบ แล้ว สามสิบ กระสุนก็หก ร้อย เออ สามสิบ ลูกหกร้อยบาทอ่าเนี่ย
ก็ยังงงเลยว่ามันแพงเกินเหตุหรือเปล่าแล้วอธิบายทำไม
ไม่ชัดเจนไม่เห็นตรงกับป้ายและคำอธิบายที่เจ้าของร้านบอกตั้งแต่แรกเลยนะครับ
เธอก็เลยเอามาโพสต์ให้พวกเราได้ดูกันแล้วก็เป็นการเตือนภัยกันนะฮะ